ช่วงนี้ไปดูทุกข์ของแม่ค้าขายส้มตำนะฮะขายของว่ายากแล้ว
แต่ก็เจอแบงค์ปลอมเข้าไปอีกครับเป็นร้านขายส้มตำอยู่ที่
จังหวัดมหาศาลคามคุณผู้ชมนะฮะนี่เป็นส้มตำไก่ย่างของนางสมรนะฮะ
เขานำแบงค์ปลอมแบงค์๑๐๑ใบมาให้กับผู้สื่อข่าวดู
แล้วก็บอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานมีลูกค้ามาซื้อของเยอะทีเดียว
ก็เร่งรีบก็ทำไม่ทันเลยนะฮะหยิบข้าวหยิบของหยิบเงินทอนกันไปไม่ทันสังเกต
มีแบงค์ปลอมเข้ามาที่กระเป๋าด้วยครับรู้อีกทีตอนลูกชายนำไปซื้อของที่ร้านขายยา
แล้วร้านขายยาบอกว่าแบงค์ปลอมก็รีบกลับมาตรวจสอบดู
เป็นแบงค์ปลอมจริงจริงนะครับลักษณะไม่มีลายน้ำนะฮะ
สังเกตถ้าเกิดส่องไฟดูก็จะเห็นได้ชัดเจนก็เลยอยากฝากเตือนร้านต่างนะฮ
โดยเฉพาะตอนนี้ที่มหาสารคามให้ระวังแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ที่อาจจะนำแบงค์ปลอมไปซื้อของตามร้านค้าอื่นๆได้ด้วยนะฮะ
ก็ระวังกันด้วยนะฮะพ่อค้าแม่ขายทุกคนด้วยนะครับ